เด็กนักเรียนโรงเรียนนึงเนี่ยกว่าสี่สิบคนเลยบาดเจ็บค่ะ
เพราะว่ารถเนี่ยพลิกคว่ำก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลกันยกใหญ่เลยนะคะ
กำลังทหารพร้อมด้วยทีมอาสากู้ภัยในจังหวัดบุรีรำ
เร่งลำเลียงช่วยเหลือผู้บาดเจ็บกว่า สี่สิบ คนส่งโรงพยาบาลค่ะ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อที่ดัดแปลงเป็นรถสองแถว
ประจำโรงเรียนวรราชวิทยาในอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
เสียหลักพลิกคว่ำบริเวณทางขึ้นเขาพนมรุ้ง
หน้าศาลเจ้าพ่อปราสาททองเมื่อวานนี้นะคะ
รวมถึงนายฤทธิเขตเกรดคนขับรถเนี่ยยังติดอยู่ภายในซากรถด้วย
อาสากู้ภัยก็ต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ
กว่าจะใช้เครื่องตัดทางช่วยนำร่างออกมาแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลได้
นายภัยทูลงามวงศาครูผู้ควบคุมคณะนักเรียนเล่าให้ฟังว่า
นำคณะครูและนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงม หก เลยนะคะ
มาแข่งขันทักษะในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปะหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งจังหวัดบุรีรำเป็นเจ้าภาพค่ะ
จัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด ธันวาคมนี้ แล้วก็ตั้งใจจะมาเที่ยวปราสาทพนมรุ้งด้วย
ทีนี้ช่วงทางขึ้นเขาเนี่ยอยู่ๆรถก็เกิดเสียหลักพลิกคว่ำลงไปเลย
ทั้งครูและนักเรียนกว่า สี่สิบ คนที่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ถูกนำส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
โรงพยาบาลนางรอง แล้วก็โรงพยาบาลบุรีรัมย์แล้วนะคะ
ล่าสุดอาการปลอดภัยทุกคนค่ะ
นางสาวเพชรรัตน์ภูมาศนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติก็บอกว่า
สาเหตุน่าจะเกิดจากคนขับไม่ชำนาญเส้นทาง
เพราะว่าเส้นทางเป็นโค้งหักศอกขึ้นเขา
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้มาก่อน
ซึ่งทางอำเภอเองบอกว่าพร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ